บอกว่าโหดเหลือเกินนะครับรอปภคนนี้อยู่ที่จังหวัดระนองนะครับ
ทะเลาะกับเมียแล้วก็ใช้กระบองเนี่ยตีศีรษะเมียฟาดศีรษะเมียจนเมียเสียชีวิต
แล้วก็จะใช้มีดเนี่ยแทงตัวเองจะฆ่าตัวตายหนีความผิด
แต่ตำรวจเนี่ยมาเอาตัวไปได้ทันนะครับ
ที่เห็นเราทำเบลออยู่ตรงท้องของคนก่อเหตุที่จะฆ่าตัวตายเนี่ย
มีดนะฮะค่ะหลังจากทำร้ายเมียจนเสียชีวิตแล้ว
เอามีดเนี่ยแทงตัวเอง มีดนี่ปักอยู่ที่หน้าท้องนี่จมนี่มิดด้ามเลยนะครับ
ตำรวจก็เข้ามานำตัวไปส่งโรงพยาบาลนะครับท่านผู้ชมครับ
สาเหตุมาจากเรื่องหึงหวงนะฮะ นี่ฮะสพราชกรูดนะครับ
มาคุมตัวนายประวิบุญวิชิตอายุห้าสิบสี่ปีเป็นรอปภนะครับ
รอปภของสนามบินจังหวัดระนอง ตอนเนี้ยที่กำลังไปช่วยเนี่ย
คือใช้มีดเนี่ยแทงเขาที่หน้าท้องตัวเองใกล้ลิ้นปี่
จนมีดนี่ปักคาอยู่ที่ท้องนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านของตัวเอง
ที่ตำบลราชกรูดอำเภอเมืองจังหวัดระนองนะครับ
พอตำรวจคุมตัวออกมาได้
กู้ภัยก็มาช่วยต่อนะฮะปฐมพยาบาลเบื้องต้น
เพื่อนำตัวส่งโรงพยาบาล
คือช่วงนี้คนเจ็บนี่ร้องโอดโอยนะฮะ
นี่ฮะช่วงที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลนี่ นายประวินี่เจ็บปวดร้องโอดโอยนะ
กัดฟันนะครับ ด้วยความเจ็บปวด
นี่ตอนนี้นำตัวส่งโรงพยาบาลระนองเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ตำรวจไปอายัดตัวไว้แล้วนะฮะ
ค่ะ ตอนนี้ก็เฝ้าดูแลอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
เพราะว่าเขาเป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฆ่าภรรยาของตัวเอง
ในบ้านหลังนี้ฮะที่มาช่วยเหลือนายประวิคนนี้ครับ
มีร่างของนางสมใจบุญวิชิตอายุสี่สิบเก้าปี ที่เป็นแม่ค้านะครับ
ซึ่งเป็นเมียของนายประวิเห็นไหมฮะที่เราทำลูกศรเอาไว้
นอนเสียชีวิตอยู่ตรงข้างข้างบ้านนี่ครับ
มีบาดแผลที่ศีรษะแล้วก็ตามร่างกาย
โดยเฉพาะศีรษะเนี่ยมีร่องรอยการถูกตีอย่างแรง
เหตุการณ์นี้มันเริ่มขึ้นอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจสพรัชกรูดได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ว่าที่บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยมีผัวเมียเขาทะเลาะกันอยู่
มีการทำร้ายกันด้วย จนทำให้ฝ่ายภรรยาเนี่ยเสียชีวิต
ส่วนคนก่อเหตุพยายามจะใช้มีดเนี่ยแทงตัวเองเพื่อฆ่าตัวตาย
ตอนตำรวจมาถึงนี่เขาไปถอดเสื้อคลุมคลั่ง
หนีไปอยู่ที่ป่าย่าข้างบ้าน พอเห็นตำรวจนี่
ใช้มีดปลายแหลมนี่แทงตัวเองเลยนะฮะ ค่ะ
คือทีแรกเนี่ยตำรวจมาถึงเนี่ยพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่ก่อน
แต่ว่าไม่เป็นผลนะครับ ไม่สนใจการเจรจาเกลี้ยกล่อมต่างของเจ้าหน้าที่
นายประวิใช้มีดเนี่ยแทงเข้าหน้าท้องตัวเองช่วงใกล้ใกล้กับลิ้นปี่
จนมีดนี่เกือบมิดด้าม ตำรวจจึงตัดสินใจ เข้ามาช่วยเหลือตัวนะฮะ
คือถ้าปล่อยทิ้งเอาไว้ก็เสียชีวิตนะฮะสุดท้ายก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนเรื่องคดีความก็เดี๋ยวหายอาการบาดเจ็บแล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีนะครับ
ค่ะจากการสอบสวนเบื้องต้นพบว่าก่อนเกิดเหตุทั้งสองคนนะครับ
ก็คือคนเจ็บกับคนตายที่เป็นสามีภรรยากันเนี่ยปกติชาวบ้านบอกว่ามีเรื่องทะเลาะกันบ่อยอยู่แล้ว
แต่ครั้งนี้เนี่ยคาดว่าจะเป็นเรื่องหึงหวงนะหรืออาจจะเป็นเรื่องอย่างอื่นก็ได้
แต่มันก็ไม่ควรรุนแรงขนาดนี้ถึงขั้นไปทำร้ายเมียจนเสียชีวิต
พี่สาวของผู้ตายบอกว่าช่วงเกิดเหตุตัวของพี่สาวกับเพื่อนเนี่ยนะฮะ
ของผู้ตายทำงานอยู่ที่สนามกอล์ฟซึ่งอยู่ติดกับบ้านของผู้ตาย
ได้ยินเสียงร้องของผู้ตายก็คือนางสมใจเขาก็วิ่งมาดูกัน
มาถึงพบว่านายประวิสามีของน้องสาวกำลังใช้กระบองเนี่ยตีที่หัวของน้อง
จากนั้นใช้มีดขอเนี่ยมาฟันตามตัวน้องด้วย แล้วใช้มีดสั้นเนี่ยจ้วงแทงตามตัวอีก
จนน้องนอนแน่นิ่งเสียชีวิตไปเลย
แล้วนายประวิเนี่ย ก็ไปนั่งร้องไห้นะ
เอามีดสั้นเนี่ยมาจ่อที่หน้าอกทำท่าจะแทงตัวตายนะ
เขาก็เลยแจ้งตำรวจกันตำรวจมาถึงก็แทงตัวเองจริงนะครับ
เพื่อจะหนีความผิดหรือว่าจะเสียใจกับการก่อเหตุอะไรก็ไม่รู้
แต่เอาเป็นว่าตำรวจเขาช่วยเอาไว้ทันสาเหตุของการก่อเหตุ
พี่สาวของผู้ตายบอกว่าไม่รู้จริงนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าปกติก็ดูเขาก็รักกันดีนะส่วนนายประวิเองก็ไม่ได้ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่
ระยะหลังเนี่ยเท่าที่รู้นะครับลูกชายคนเล็กเนี่ยนะฮะ
ของคนเจ็บคนตายเนี่ยต้องการใช้เงิน
ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะมีความเครียดเกิดขึ้นในครอบครัวหรือเปล่า

ทราบสาเหตุอะไรเลยค่ะเพราะว่า ต่างคนต่างอยู่พี่ก็แค่ไปทำงานตรงนั้น
ค่ะเป็นครอบครัวที่น่าอิจฉาเสียงร้อง ร้องร้องแบบเจ็บปวดพี่ก็เลยวิ่งไป วิ่งไปห้าม เขาเข้าไปเอามีดมาพี่ก็เลยวิ่งกลับมาเรียกคนช่วยโทรแจ้งตำรวจ
พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่รู้ว่า ลูกชายคนเล็กก็เรียนสูงเรียนสูงแล้วตอนนี้ก็น่าจะต้องใช้ตังค์ อืมอาจจะเกิดปัญหาความเครียดในครอบครัวเรื่องใช้เงินการเงินประมาณนั้น แต่พี่คนชายเขาไม่ไม่
สาเหตุที่แท้จริงตำรวจบอกว่าต้องรอสอบปากคำคนก่อเหตุนะครับ
คือนายประวินะฮะตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะครับส่วนเรื่องการดำเนินคดีทางกฎหมาย